เรื่องเด็กกันต่อเลยคุณผู้ชมฮะ แต่เด็กคนนี้เนี่ย อืม
ดันไปหยิบเงินในลิ้นชักบ้านคนอื่นเขา สิบ
แล้วเจ้าของบ้านร้อนใจ
ทำยังไงดีเหตุเกิดตั้งนานแล้วแต่เอาผิดเด็กก็ไม่ได้ไง

โอ้แปดขวบเองเหรอ นี่คุณผู้ชมมีวงจรปิดให้ดูด้วยฮะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่สองมีนาคมแล้วนะ

แล้วก็ปีนขึ้นไปหน้าต่างชั้นสองแล้วก็เดินลงมาชั้นล่าง
หยิบเงินในลิ้นชักไป สามหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทครับ

นี่ครับคุณผู้ชมตอนจังหวะหยิบเงินไปแล้ว อืม
แต่น้องก็ไม่ได้มาคนเดียว
ยื่นเงินส่งไปให้คนที่รออยู่ด้านล่างเห็นไหม
มีคนสั่งเด็กให้มาทำอย่างนั้นเหรอ?

บ้านหลังนี้อยู่ย่านหนองแขมครับในกรุงเทพนี่เอง
ย้ำอีกทีนะเกิดตั้งแต่สองมีนาคมแล้ว ค่ะ
ผู้เสียหายเนี่ยไปแจ้งความที่สอนอนองแขมครับ
แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามีกฎหมายคุ้มครองเด็กอยู่
ส่วนผู้ใหญ่ที่ร่วมก่อเหตุเอาผิดได้ไหมล่ะ

ที่บอกว่าผู้ใหญ่คนสนิทเนี่ยพาน้องไปปีนเฉย
คือมันไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิดจับได้เลยใช่ไหมว่า
คือหลักฐานมันก็เห็นแค่วงจรปิดและเห็นแค่ภาพเด็ก
ส่วนคำให้การของเด็กก็แค่บอกว่าผู้ใหญ่เนี่ย
พามาปีนเฉยแต่ไม่ได้บอกว่าพามาขโมยเงินไงคุณผู้ชม
ตำรวจก็เลยไปที่บ้านของเด็กครับเจอเด็กอยู่กับพ่อเลี้ยงแล้วก็แม่
เลี้ยงกับแม่ก็บอกไม่รู้เรื่องเลยนะที่ลูกเนี่ยไปฉกเงินมา
แต่พอตำรวจไปค้นบ้านเนี่ยไปเจอเงินสดหนึ่งหมื่นบาท
แต่ก็ระบุไม่ได้ไงว่าไอ้หมื่นบาทเนี่ย
เป็นเงินที่มาจากการขโมยจริงหรือเปล่าก็เลยเอาผิดไม่ได้ครับ
หลังเกิดเหตุแล้วพ่อแม่เด็กเสนอเงินชดใช้ให้เดือนละ หนึ่งพัน บาท
จะจ่ายให้หมื่นนึงเออพันหนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่งทุกเดือนแต่ปรากฏว่าจ่ายได้แค่สองเดือนครับ
ก็คือจ่ายไปแค่ สองพัน ก็หยุดจ่ายไปซะอย่างนั้น อ้างว่าเงินหมดแล้ว
ฝั่งผู้เสียหายก็ทำใจคิดว่าคงจะไม่ได้คืนแล้วล่ะไอ้ สามหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทเนี่ยได้ได้มาแค่ สองพัน เอง ค่ะ
ไปถามแม่ของเด็กครับคุณแม่หัตถยาก็ดูแลลูกสาววัยแปดขวบอยู่นะแล้วก็มีลูกชายคนวัยสามขวบแม่หัตถยายืนยันว่า
แม่ไม่ได้รู้เห็นกับการที่เด็กคนนี้ไปขโมยเงินเลย
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเงินมันอยู่ที่ไหน
แล้วเงินที่ชดใช้ผู้เสียหายเนี่ยก็จ่ายได้แค่เท่านั้นน่ะ

แล้วผู้ใหญ่คนสนิทไม่ใช่แม่แล้วจะเป็นใครได้อีกนะ
นั่นน่ะสิแม่หัทยายังบอกต่อว่า
ไม่เคยไปสั่งสอนให้ลูกไปขโมยเงินใครเลยนะ
แล้วใครพาไปอะแม่ใครพาลูกแม่ไปอะ
ป้าคนสนิทของลูกสาวครับ นั่นเป็นป้าคนสนิท
แล้วหลังเกิดเหตุก็ไม่รับผิดชอบอะไรเลย
ปล่อยให้เธอซึ่งก็คือเป็นแม่เด็กเนี่ย
ต้องมารับผิดชอบแทนครับฟังคุณแม่หัตถยาหน่อยครับ เขาจะทำอะไรหนูไม่รู้ เพราะว่าเขารู้กันสองคนเขาหนูก็ไม่ เงินก็คงอยู่กับคนที่สั่งให้ไป
รู้กับเขาเพราะว่าหนูมารู้ว่าตอนเมื่อว่าเรื่องมันเกิดเราไม่รู้แบบ ว่าเป็น เป็นเพราะอะไรทำไมเขาถึงชวนลูกเราไปในทางที่ไม่ดีแต่พอปัญหาเกิดเขาก็หาย
พอปัญหานู่นนี่มาเขาก็อยู่อยู่แล้วก็มันก็ปิดใจ
เรื่องการตีลูกเราแล้วเรื่องมันก็เงียบ
คุณแม่หัทยาเนี่ยบอกว่าคนที่พาลูกแม่ไปคือป้าใช่ไหม

ปุ้ยเนี่ยเป็นคนที่โดนกล่าวหา
ยืนยันว่าเธอไม่ได้พาเด็กไปนะ
คืนเกิดเหตุเนี่ยเธอกลับจากบ้านญาติตอนห้าทุ่ม
จุดเกิดเหตุคือผ่านบ้านหลังนั้น
เห็นพ่อเลี้ยงแม่ของเด็กแล้วก็เด็กแปดขวบเนี่ย
ขี่รถออกมาใกล้กับจุดเกิดเหตุ
ป้าปุ้ยก็เลยร้องทักไปแม่เด็กก็มีการ
ถึงได้รู้ว่ามีเหตุขโมยเงินกัน

และอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องมันก็ผ่านมานานมากแล้วด้วยดอม

ปุ้ยยืนยันว่าที่ผ่านมาเนี่ย
เด็กมักจะไปของเด็กเอง

เธอเองซึ่งเป็นป้าก็เคยบอกกับแม่เด็ก
แล้วเคยตีเด็กต่อหน้าแม่มาแล้วว่า
คือต้องการให้แม่เด็กดูแลลูกให้มันดี
ไม่ไปฉกเงินไม่ไปขโมยอะไรอีก

เอาล่ะสิ ยังไงดีล่ะคุณผู้ชมฮะ อืม

ที่สำคัญคือผู้เสียหายครับทิ้งท้ายไว้ว่า

มาขโมยของในชุมชนแถวนี้หลายครั้ง

แล้วเด็กก็ยังวิ่งเล่นอยู่แถวนี้ทุกวัน อืม
พวกเขาซึ่งเป็นผู้บริสุทธิ์ก็เกรงว่า

ชักจูงเด็กให้มาก่อเหตุแบบนี้
อยากให้นำตัวเด็กไปอยู่ในที่ที่เหมาะสมครับ

คนที่จะใช้เด็กคนนี้ได้

แล้วต้องเป็นคนที่สามารถออกคำสั่งให้เด็กคนนี้ได้

ผมว่าสหวิชาชีพเขาน่าจะเค้นได้นะ
น่าจะ มี วิธี ค่อยใช้ วิธีวิธีคุย